คุณผู้ชมครับยังมีประชาชนจำนวนมาก
ยังคงต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานคร

ก็เน้นย้ำเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในต่างจังหวัด
ในการเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพครับ
โดยนายกฤษฎาบุญราชประหลัดกระทรวงมหาดไทย

ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดเมื่อวานนี้นะครับ
ระบุถึงการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนในจังหวัดละ เจ็ดร้อยห้าสิบ คน
ที่จะเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยเน้นย้ำให้ผู้ว่าราชการจังหวัด
ให้พยายามกระจายประชาชนจากทุกกลุ่มทุกอำเภอทุกตำบล
ให้ทั่วถึงและให้ทุกคนสามารถเข้ามาร่วมกราบถวายบังคมพระบรมศพได้ครับ
จะมีโอกาสพาประชาชนเข้ามากราบถวายบังคมพระบรมศพ
ด้วยกันถึงสี่รอบรอบละเจ็ดร้อยห้าสิบคน
เราต้องการกระจายอันนี้ออกไปนี่ก็จะเน้นย้ำกับท่านผู้ว่า
รวมทั้งเรื่องรถยานพาหนะที่ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเช่ามาเนี่ย
ให้ดูรถในสภาพที่ดีแล้วก็ระมัดระวังไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุ
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่จะเน้นย้ำกับท่านผู้ว่าไป
ก็ตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เดินทางเข้ามาหลายจังหวัดเลย
ไล่เรียงตัวอักษรของจังหวัด

เน้นย้ำถึงสถานบันเทิงสถานประกอบการต่าง
ตั้งแต่วันที่สิบสี่พฤศจิกายนเป็นต้นไป
ที่รัฐบาลกำหนดให้สามารถจัดกิจกรรมบันเทิงได้
แต่ต้องเข้มงวดให้เป็นไปตามกฎหมาย
โดยเฉพาะช่วงของเวลาการเปิดปิดสถานบริการ
ขณะที่งานประเพณีต่างงานท้องถิ่น

แต่ก็ดูตามความเหมาะสมนะครับ